มันมีปัญหาเยอะมากถนนเขาก็ซุดเยอะ
ฟุตบาทเขาก็พังตลอดถ้าเกิดวิธีเดิมมันแก้ได้
มันก็น่าจะแก้ได้มาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วใช่ไหม
เอาบ้านและที่ดินชาวบ้านสร้างทางเข้าออกเห็นชัดว่าเอื้อประโยชน์เอกชน

ถ้าเขาร้องเรียนมาแบบนี้พี่เอ๊จะช่วยเขายังไง ผู้ว่ามหานคร Street Talk รายการที่จะพา
คุณผู้ชมเข้าถึงแคนดิเดตผู้ว่ามหานคร แบบถึงตัวถึงใจ และในวันนี้เป็นตอนที่ สี่ ถึงคิวของ
สุชัชวี เบอร์สี่ค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องมิ้น

วันนี้สะดุดตาอย่างแรกเลยค่ะ

ชอบสีส้มตอนที่เป็นอธิการบดี

แล้วก็สีส้มเนี่ยเป็นสีวันเกิดพี่เอวันพฤ

คนที่ทำบุญก็จะได้นาฬิกาเรือนนี้ไป

แล้วก็มาเรียนที่พระจอมเกล้าด้วย

ศรัทธาพระองค์ท่านมากเพราะท่านเป็นบิดาของวิทยาศาสตร์ไทย
เขาบอกว่าพี่เป็นสายมูเหรอคะพี่ ไม่เลยครับจบสายวิทย์สายวิศวะนี่แหละครับ

พี่เอสวดมนต์ทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าเรามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย
บางครั้งมันไม่ใช่ด้วยความพยายามเท่านั้นเราคิดดีทำดีนะครับ
ไม่มีอะไรเสียหายครับ วันนี้นัดมินที่ศาลาว่าการ กรุงเทพดินแดง ครับ
ทำไมเราเลือกที่นี่คะพี่เอ อ่า วันนี้มาเยี่ยม
ครับมาเยี่ยมที่สำนักโยธาขึ้นไปแล้วเห็นใจเจ้าหน้าที่ ค่ะ
กองเอกสารเป็นภูเขาเลยครับ เนี่ยมิ้นจะถามเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆมิ้นมาถึงปุ๊บ
เห็นตรงเนี้ยมาแล้วกระดาษหลายแผ่นเลย เราต้องเปลี่ยนไหม
ต้องเปลี่ยนสุดๆเลยนะมิ้น แล้วพี่จะเปลี่ยนได้ไหมนี่เขาพยายามเปลี่ยนกันมาตั้งหลายปี
แหละครับถึงไมต้องมีผู้ว่าคนใหม่ นี่เอาพี่เอมินว่าตอนเนี้ย
แดดเริ่มส่องแล้วนะพี่เอร้อนไหมคะเราไปหาที่ร่มนั่งคุยกันหน่อยดีกว่า
ดีครับ คือไม่รู้ว่าพี่เอ๊เนี่ยลงพื้นที่ครบ ห้าสิบ เขตแล้ว ใช่
พี่เอ๊คิดว่าเขตไหนเปลี่ยนยากที่สุดเปลี่ยนยากในที่นี้คือหมายถึงว่า
ปัญหาเขามันลึกลับซับซ้อนมันแก้ยากที่สุด เขตที่ไกลหูไกลตาผู้ว่า
ถ้าเกิดเขตไข่แดงไม่ว่าจะเป็นปทุมวันสาทรบางรักเขตพวกนี้มันก็ได้รับการดูแลก่อน
แต่ออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับไปจอมทองบางบอนมินบุรี
เขตพวกนั้นลำบากมากมันมีปัญหาเยอะมากเรื่องนะครับสิ่งแวดล้อม อะ
ได้วันนี้ก็มาติดประตูน้ำอีก ถนนเขาก็ทรุดเยอะ ค่ะค่ะ
ฟุตบาทเขาก็พังตลอดเวลาฝนตกมาน้ำก็ท่วมมากที่สุด อ่า
เตรียมที่นั่งไว้ให้พี่เอด้วยเราไปนั่งคุยกัน

เนื่องจากพี่เอ๊ลงพื้นที่ครบห้าสิบเขตแล้ว

นะครับ แต่ตอนนี้ผอมแล้วนะครับเพราะเดินหนัก อันนั้นคือที่ทักบ่อยมากแต่ตัวจริง ตัวเล็กผอม
ไม่ใช่บ่นพี่เอ๊บ่นบ่นเรื่องของปากท้องจริง
มาตั้งแต่เปิดตัวจนถึงทุกวันนี้เอาจริงนะพี่เอพูดกันแบบตรงไปตรงมาเนาะ
ปัญหาของกรุงเทพเนี่ยล้านแปดรถติดน้ำท่วม ถนนพัง
ขยะล้นเพียบเปลี่ยนได้จริงเหรอคะ?
ถ้าเกิดตอบไปเดี๋ยวก็บอกว่าตอบแบบคนมาสมัครขอคะแนน มิ้นท์ฮะ มิ้นท์คงเคยไปต่างประเทศอะน้องมิ้น ค่ะ
น้องมิ้นเคยไปญี่ปุ่นไหมฮะโตเกียว โตเกียวนะครับ มีประชากรมากกว่ากรุงเทพสามเท่า ไปไปไป
ก็ต้องมีขยะเยอะกว่าใช่ไหม รถก็ต้องเยอะกว่าเพราะทำ รถได้เอง อะ ใช่ ใช่ อะ
ถามหน่อยรถติดไหม ไม่ติด แต่ไม่เท่ากรุงเทพ หลังๆเริ่มติดแล้วนะพี่
แต่ไม่เท่ากรุงเทพอะ โตเกียวเจอพายุแบบไต้ฝุ่น ปีหนึ่งเจ็ดถึงสิบสองลูก ไต้ฝุ่น อ่า
กรุงเทพนี้เรียกกันว่าระดับอนุบาล ค่ะ น้ำท่วมไหม ไม่ท่วมอะ ไม่ท่วม
แล้วทำไมกรุงเทพจะเปลี่ยนไม่ได้โตเกียวหนักกว่าทุกอย่าง
แล้วเขาทำยังไงเขาถึงเปลี่ยนได้คะ พี่เคยไปพบผู้ว่าราชการกรุงโตเกียว
ที่ศาลาวการแบบกรุงเทพนี่แหละท่านยูริโกะโคอิเกะ นะครับพี่ก็ถาม ค่ะ
กับท่านผู้ว่าบอกท่านผู้ว่าครับกรุงโตเกียวมีปัญหาเยอะไปหมดเลย
ทำไมแก้ปัญหาได้ ไม่รู้ไหมว่าผู้ว่าตอบยังไง ยังไงคะ?
ท่านตอบว่าเราแก้ด้วยหลักวิศวกรรม อธิบายขยายความนิดนึง
การต่อสู้กับปัญหาของเมืองกับธรรมชาติเนี่ย
มันต้องต่อสู้ด้วยสมองอะฝนตกมาโตเกียวก็เป็นแอ่งแบบกรุงเทพ
มิ้นปรากฏว่าพยายามสูบ สูบยังไงก็ไม่ทัน อืม
ขนาดใช้ระบบอัตโนมัตินะกรุงเทพ นี่ยังล้าหลังเลย ค่ะ
ต่อไปก็ต้องปรับมาเป็นอัตโนมัติ เขาก็คิดว่าคิดแบบเดิม ค่ะ
ทำแบบเดิมเนี่ยยังไงไม่ได้ผล
เวลาฝนตกมาตู้มเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำเหลือรอระบาย
กรุงโตเกียวใช้หลักวิศวกรรม เอาน้ำเหลือรอระบายเนี่ย
ไปเก็บไว้ใต้ดินก่อนอืมเป็นแก้มลิงใต้ดินห้าแสนลูกบาทเมตร
ใต้ชินจูกุ นะครับและพอฝน หยุดตกก็ค่อยปั๊มขึ้นมา
ไม่มีใครเดือดร้อน แปลว่าพี่เอจะเอาโตเกียวโมเดลนี้ ใช่
มาทำกับกรุงเทพ ใช่สวนจตุจักรเนี่ยทำได้
เขตจตุจักรเป็นเขตที่คนทุกข์ทรมานมากที่เคยอยู่ แถวนั้น เพราะมันมีน้ำเหลือรอระบาย ค่ะ อ่า
มีอุโมงยักษ์ก็แล้วเปลี่ยนท่อกันแล้วทำนู่นทำนี่แล้ว
มันไม่พอค่ะเพราะฝนพฤติกรรมมันตกหนักมาทีเดียวอืม
มันต้องดึงลงมาข้างล่างก่อน ก็เหมือนกับเป็นที่เก็บน้ำท่วมไว้ใต้ดินก่อน ค่ะ
พี่เอ๊ยืนยันว่าทำได้ อืม คนอื่นเขาทำหมดแล้ว
อยากทำจริงๆน้องมิ้นถ้าเกิดวิธีเดิมมันแก้ได้ ค่ะ
มันก็น่าจะแก้ได้มาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
แสดงว่าวิธีเดิมมันใช้ไม่ได้ เปลี่ยนกรุงเทพพี่เอบอกพี่เอทำได้
วันนี้มิ้นมี mission ให้พี่เอ๊ค่ะ ครับ มิ้นจะมีภาพให้พี่เอดู ได้เลยครับ
แล้วเราลองมาคุยลองมาถกกันหน่อยว่าภาพนี้สำหรับพี่เอ๊มองแล้วเนี่ย
รู้สึกยังไงหนึ่งแก้มันยังไงสองภาพแรกไปค่ะ โอ้โห
เอาเอาว่าพี่เอ๊รู้สึกยังไงกับภาพนี้ก่อน รู้สึกทุกข์ฮะ
อันนี้รอการระบายหรือท่วมอะพี่เอ๊ไหนลองมันก็คือการท่วมนั่นแหละ
คือฝนตกมาตู้มเลยส่วนใหญ่ก็ออกไปตามแม่น้ำลำคลอง นะครับ ค่ะ
อยู่ในระบบระบายบ้าง แต่ด้วยฝนมันมากกว่าที่เราจะเก็บไว้ได้ ค่ะ อ่า
มันก็เลยเหลือรอระบายไง ค่ะ ทีนี้จะสูบไปไอ้คนที่จะสูบก็ต้องรอคนไปเปิดประตูน้ำ
รอไปติดเครื่องเป็นเครื่องดีเซลอีกช้าแล้วสู่กันไปสวนไปสวนกันมา ค่ะ
สูบใส่ไปซอยนู้นซอยนู้นก็กลับมาซอยนี้ เจอแต่น้ำย้อน เอา เอา
เพราะนี่คือการจัดการที่ไม่เป็นระบบอัตโนมัติ น้องมิ้นในต่างประเทศเนี่ย
ระบบเครื่องสูบน้ำประตูระบายน้ำเนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติหมดแล้ว ค่ะ
อะไรที่คอมพิวเตอร์ทำได้ดีกว่ามนุษย์ให้เขาทำไป อ่า
นี่ก็คือปัญหาระดับแรกก็คือระบบสูบน้ำ ทำงานไม่ประสานกัน ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่เอ ตรงนี้ไม่เกิดยกตัวอย่างเป็นจตุจักรนะครับอ่า อ่า
ตรงนี้มันก็ลงข้างล่างเลยไม่ต้องรอสู่ไปวงยักษ์ที่อยู่ไกล เป็นแก้มลิงใต้ดิน
อยู่ตรงนี้เลยวิธีการก็คือทำบ่อสี่เหลี่ยมบ่อตรงกลางทะเลสาบเลยครับ
ขุดบ่อกลางทะเลสาบ อ่า เพราะอะไรไหมครับคนก็วิ่งรอบได้ไม่มีใครเดือดร้อน
ส่งปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเราต้องคิดให้ครบนะครับระยะก็คือยาวประมาณ๑๐๐เมตรถึงสองร้อยเมตรก็ได้
นะครับกว้าง ห้าสิบ ลึก ยี่สิบ คูณไปแล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนถึง สองแสน ลูกบาศก์เมตร โอเค โอเคค่ะ
ใช้เงินไม่เกิน สี่ร้อย ล้าน ซึ่ง ถูกมากนะครับ ไม่เกิน สี่ร้อย ล้าน
ขั้นตอนการก่อสร้างไม่ถึงปีครับเริ่มทำหลังหน้าฝนนี้หน้าฝนหน้าก็ได้ใช้แล้ว
อะโอเครูปนี้คนที่ประกอบอาชีพทำงานกลางคืนเอาพูดตรงๆคือ sex worker
อันดับแรกเป็นห่วงอะ เป็นห่วงทุกคนนะนะครับ คือ เป็นห่วงใครคะ
ต้องเข้าใจนะในชีวิตคนบางทีก็เลือกเลือกชีวิตไม่ค่อยได้เหมือนกัน ค่ะ
พี่เอเป็นผู้ว่ากทมต้องคิดเขาว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราเห็นภาพอย่างนี้แล้ว
อยากจะบอกว่าอยากจะดูแลคนกรทมไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน
ให้เขาอยู่อย่างปลอดภัย ไฟต้องสว่าง ตั้งใจจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี สักทีแล้วอืม อืม
ทั้งถูกทั้งดีทั้งสว่างมิ้นบ้านเราก็ใช้ แอล อี ดี เราใช้ไฟหลอดอยู่
ติดติดดับดับดับดับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ จะมีกล้องวงจรปิด อ่า ค่ะ
ซึ่งดูแลเขาได้ทั่วถึงจริงๆครับ แปลว่าอยากให้ความสำคัญเรื่องความปลอด
ภัยแล้วในแง่ของการทำงานเซ็กซ์เวอร์เกอร์พี่เอ๊เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง
คือในส่วนตัวก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆชีวิตเนี่ย
ชีวิตเขาก็เลือกไม่ได้ เราจะเอามาตรฐานของเราไปจับชีวิตเขาเนี่ย อืม อื
พี่ว่าก็ไม่ยุติธรรม แต่ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้ว อืม
สิ่งที่ผู้ว่ากรทมพอที่จะทำได้ ก็คือต้องดูแลความปลอดภัยของเขา อ่า
ชีวิตเขาลำบากอยู่แล้วอย่าให้เขาต้องลำบากยิ่งขึ้นเลย
ยังมีทั้งคนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ นะครับวินมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ซี่นักดนตรี กลุ่มพวกนี้ต้องได้รับการดูแลเรื่องความปลอดภัย อืม อืม
แสงสว่างกล้อง วงจรปิด ตรงนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนครับ ค่ะ อะ อันนี้
นี่คือเปลี่ยนที่สองคือเปลี่ยนให้กรุงเทพปลอดภัยขึ้น
ต้องการให้ความปลอดภัยเป็นสวัสดิการพื้นฐานคนกรทมเลยครับ
เอานี้ละกันค่ะพี่เอ๊เห็นภาพนี้คิดยังไงบ้างคะ
ต้องพูดคำนี้ครับชินครับชิน ลงไปที่ ชินอีกแล้วเหรอ
ชุมชนเป็นอย่างนี้หมดแสดงว่าไม่มาเก็บสิ่งที่แก้ปัญหาได้ก็คือ
เข้าให้ถึงเก็บให้ถี่เห็นรถเก็บขยะกอทมไหมห้าตัน
จอดที่ไหนรถติดเต็มไปหมดเลยแล้วในตอกซอกซอยอะ
กรุงเทพเป็นถนนเล็กทั้งนั้น ไอ้รถห้าตันมาให้เราจะลากกี่เที่ยวเนี่ย ค่ะ
พนักงาน สองสามคนน่ะลากก็พังก็แตก ไม่ได้หรอกครับ อืม
ที่พี่ต้องการจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเป็นรถขนาดครึ่งตันถึงหนึ่งตัน
เข้าไป แล้ว ก็ล้วงมาได้เลยและไม่ ควรเป็นถังแบบนี้ ค่ะ อืม ค่ะ
ควรจะเป็นถังตรงเตงไม่ใช่เหมือนจิงโจ้อะเขาเรียกถังเหล็กหรือถังจิงโจ้
เปิดมิ้นเห็นไหมไปดูหลายๆที่ที่เขาทำเรียบร้อย
ก็จะมีถังสีสีเขียว แล้วเปิดด้านข้าง อันนี้ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นถังตรงเตง ค่ะ อ่า
นะครับเวลารถเข้ามาปั๊บก็มาเกี่ยวขึ้นไปเลยทีเดียวเลย เข้าไปเลย
ใช่ครับใช้คนก็น้อยคนเดียวก็ทำได้ อืม น่าเห็นใจ อันนี้คนเล่ร่อน พี่เอ คิดว่า
เราจะทำยังไงบ้างในฐานะผู้ว่ากทม เราต้องเห็นเขาว่าเป็นมนุษย์นะ
คือถ้าเกิดเราเห็นคนเป็นแบบเป็นคนสร้างปัญหาเนี่ย เสร็จเลยนะ ค่ะ
เราก็จะคิดถึงว่าจะจัดการออกไปยังไง แต่ถ้าเกิดคิดเหมือนคนเป็นคนนะมี อ่า
กรุงเทพต้องคิดก่อนนะว่านี่คือครอบครัวใหญ่ เราต้องอยู่กันแบบ อ่า
ถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้ออาทรกันถึงจะอยู่ได้คนเร่ร่อนน้องมิ้น
มีสามรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเขามีบ้านแล้ว ค่ะ อ่า
ออกมาเร่ร่อนสองก็คือไม่มีจริงๆซึ่งจริง ไม่มีบ้าน
ไม่มีงานไม่มีบ้านเลยไม่มีลำบาก
และสามเนี่ยประสบปัญหาด้านจิตเวช เพราะงั้นแล้ววิธีการดูแลแตกต่างกัน อ่า
กลุ่มแรกเนี่ยต้องพูดคุยกับครอบครัวเขาทุกคนต้องการความอบอุ่น
กลุ่มที่สอง ฝึกอาชีพเขา แล้วสิ่งที่พี่อยากจะทำก็คือ ค่ะ
บางกอก Job Center กรุงเทพหรือตามเขตเนี่ย
ควรจะมีระบบนะครับที่ให้นายจ้างนะครับกับคนมีทักษะ
ได้มาพบกัน ออนไลน์ แมทชิ่งกันแบบนี้ อ๋อเหมือน matching อ่า
คือไม่ต้องไปเสียเงิน ค่ะ ฝึกอาชีพให้เขา
แต่ไม่ใช่ฝึกแล้วปล่อยเข้าไป ฝึกแล้ว matching ให้เขา ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีศูนย์พักพิงชั่วคราว อ่า
เขาตั้งตัวได้เขาก็ไปอยู่ของเขาได้
ส่วนสุดท้ายเนี่ยน่าเห็นใจต้องรักษาครับต้องเยียวยา
ใช่ครับ รบกวนพี่เอ๊ลงมากับหนูหน่อย โอ้โห นี่
มาพี่เอ อ่านเอาบ้านและที่ดินชาวบ้านสร้างทางเข้าออก
เห็นชัดว่าเอื้อประโยชน์เอกชน
ถ้าเขาร้องเรียนมาแบบนี้พี่เอ๊จะช่วยเขายังไง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปร้านกาแฟร้านหนึ่งร้านสวยมากพี่เอ
มีแอร์เย็นๆ ดื่มกาแฟสบายใจ เพราะเราจะคุยเรื่องที่ค่อนข้าง สบาย
จริงจังเครียดขึ้นอีกนิดนึง อุ้ยที่ผ่านมาพี่เอก็พูดหลายเวทีแล้วว่าพี่เอจะเปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนอันนี้ใช่ไหมแต่ ที่ผ่านมายังไม่จริงจังเหรอครับเนี่ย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

กับน้ำรอการระบายเหรอคะ คล้ายๆกันครับ

ยังเจอขนาดนี้ ลองไปดูข้าง นอกนะครับ นั่นน่ะสิคะพี่ เอ
หนักกว่านี้หลายเท่า พี่เอเปลี่ยนไหวเหรอ?
คือที่ต้องลื้อทั้งเมืองนะที่พี่เอ๊พูด มา ไม่ถึง ขนาดนั้น
เหมือนบ้านนะครับเพราะว่าบ้านทุกคนก็ไม่ได้เป็นสมบูรณ์แบบ
แต่ถ้าเกิดมันได้แม่บ้าน นะครับ อืม
พ่อบ้านเนี่ยที่รู้งานช่างซ่อมเป็นเนี่ยมันเสียเงินครั้งเดียว
แต่ถ้าเกิดได้มีคนมีความรู้นะครับแล้วดูแลจริงจังเนี่ย
มันก็สามารถที่จะซ่อมแซมบ้านที่มันอาจจะมีปัญหาไม่น่าอยู่ อ่า
มันจะฟื้นคืนมาให้เป็นบ้านที่น่าอยู่อบอุ่นก็ได้ อ่าพูดถึงบ้านเนี่ยพี่
ลองดูตึกต่างๆที่อยู่รอบๆเราตอนเนี้ยสภาพมันเป็นยังไงบ้างคะ มันก็
ปกตินะครับมันก็มีตึกเก่าตึกใหม่แต่สำคัญที่สุดก็คือ
มันต้องถูกถูกต้องนะครับตามหลักความปลอดภัย ตึกเก่าๆของกรุงเทพมีเยอะ ค่ะ ค่ะ
ห่วงที่สุดเลยก็คือนะครับ เวลาไฟไหม้ ลามกันเยอะแยะหมด อ่า ค่ะ
ตรงนี้กรทมไม่ใช่ไปทำหน้าที่ไปควบคุมเขาอย่างเดียว
ควรจะให้ความรู้ดูแลเขาด้วย สายไฟระยงระยางนี่แหละ เสียบปลั๊ก เออพี่ จะแก้
เสียบปลั๊กมาไปเนี่ยต้องแก้ครับ ค่ะ แก้ยังไง
เอาลงดินเหมือนที่เมืองนอกเขาทำไหมคะ เมืองนอกก็ไม่ได้ลงดินทุกเส้นถนนนะครับ
นะครับ เส้นถนนสายหลักเนี่ยเขาก็ลงดิน ค่ะ
แต่เส้นซอยต่างเนี่ยสังขยนาไอ้ที่พันกันเนี่ยน่ากลัวมาก
นะครับพรุ่งนี้จะเหลือไม่กี่เส้นแล้วครับเพราะว่าสายโทรศัพท์แบบดั้งเดิม
เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ใช้แล้ว พูดถึงเรื่องไม่ได้ใช้แล้วป้ายหาเสียงเนี่ย
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกันใช่ไหมพี่เอ๊ อย่าว่าแต่สิ้นเดือนเลยครับ
คืนวันที่ยี่สิบสองหายเกลี้ยงเลย จะมี คนช่วย เออเอา หายไปไหนหายไปไหน
ก็จะมีคนที่เขารอจะเก็บอยู่ นะครับ หลายอย่างไอ้โครงไม้อัดนี่ก็ใช้ได้เก็บไปทำอะไร
สมมุติว่าเอ่อป้ายต่างๆ หาเสียงที่ติดติดอยู่ทุกวันเนี้ย
คือถ้าสมมุติเราทำเหมือนเมืองนอกที่มีจุดเฉพาะให้เลยว่าทุกการเลือกตั้งจะผู้ว่าจะสสจะอะไรก็ตาม
คุณจะติดป้ายได้เฉพาะพื้นที่ area ตรงนี้เท่านั้นเหมือนเหมือนที่กทมจัดพื้นที่ สิบห้า เวทีให้ปราศัย
สนุนมากเลยเพราะเราไม่ต้องไปเสียงบประมาณอยากทำฮะเพราะกอทมเองก็ไม่ต้องมาปาดเหงื่อ
เพราะบางป้ายนี่ไปขัดขวางการจราจร มีบางป้ายถูกทำลายอีก มันเป็นเรื่องที่เราต้องไปดูแล
พี่มีไอดอลที่แบบมีผู้ว่าไอดอลไหม ผมชอบคุณอภิรักษ์นะเขาเป็นนักบริหารแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องเมืองเท่านั้น
อืม ค่ะ อืมแต่ทีเนี้ยพี่เอมินว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น เขาใส่ใจเรื่องคน เรื่องศิลปะ
ที่คนกรุงเทพพูดกันเสมอเสมออ่าผู้ว่าคนนี้มาทำโครงการหนึ่งสองสามสี่
สมัยต่อไปเอาเปลี่ยนผู้ว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่ที่ทำอยู่กลางทางก็โดนทิ้งล้าง
เพราะว่าผู้ว่าคนใหม่มาเขาก็ทำโครงการของเขาใหม่หนึ่งสองสามสี่
มันไม่มีความต่อเนื่อง แล้วพี่เอจะวางนโยบายอะไรยังไง
ให้มันสามารถต่อเนื่องได้ไหม โชคดีอย่างว่าผู้ว่ากทมมีการเลือกตั้ง
อะไรที่ดีเนี่ยต่อให้เขาเป็นคนอื่นที่อาจจะไม่ได้มาเป็นพรรคเรา
อะไรต่างๆ เชื่อว่าก็ต้องเอาใจประชาชนแหละ
อะไรดีเขาก็ต้องสารงานต่ออยู่แล้ว ถ้าพูดถึงโครงการที่พี่เออยากจะเปลี่ยน
อยากจะทำในฐานะผู้ว่าและคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งดีที่ใครขึ้นมาเป็นต่อก็จะ
จะต้องเป็นสวัสดิการพื้นฐานคุณกทม อุ้ยนี่นี่อะไร
อะไรเพื่ออะไรอะผลประโยชน์ส่วนรวม
เขามีเอ้ยช้าหน่อยได้ไหมคะพี่ กทมอย่าเสียท่าโง่เลยนะ

เรื่องนี้มิ้นปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆนะคะ
ต้องชวนพี่เอลงมาคุยซะหน่อยแล้วล่ะว่า
ป้ายไวนิลขนาดใหญ่ที่อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตซอยห้าตรงนี้เนี่ย
มันสะท้อนข้อเรียกร้องอะไรจากชาวบ้านบ้าง
พี่เอ๊ขอหนูขอแวะไปแบบเบี้ยบ้ายรายทางนิดนึง

มาพี่เอ อ่าน
เอาบ้านและที่ดินชาวบ้านสร้างทางเข้าออก
เห็นชัดว่าเอื้อประโยชน์เอกชน

แต่มันเป็นพื้นที่ในกรทมอะอันนี้ผู้ว่าทำอะไรได้ไหมช่วย

คือถ้าเกิดมีปัญหาในพื้นที่กรทม

สเองก็ต้องใช้พื้นที่กทม อะถ้าเขาร้องเรียนมา
กทมอยู่นะกทมสามารถมีพลังในการประสานได้จริงๆ

เอาเงินภาษีประชาชนมาสร้างทางให้ในทุนใช้ฟรี
ทำทาง นะครับเข้าที่ ของคนมีตังอะไร อ่า ค่ะ

ค่ะ กฎหมายมันถูกนะครับแต่ที่จริงแล้ว
มันผิดในหลายเรื่องกฎหมายก่อสร้างถูก
แต่ผิดกฎหมายสิ่งแวดล้อมได้ไหม ก็ได้
ผิดกฎหมายเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยได้ไหม ได้ความสะอาดได้ไหม ได้ ได้ ได้
ใครดูแลคะเรื่องนี้ แล้วพี่เอคิดว่าการที่มัน กทมนั่นแหละครับ
ขึ้นมาอยู่บนฟุตบาทจะดีกว่า ได้ค่ะ มันเดินไม่ได้ไงพี่
มันเดินคุยกันลำบากเห็นไหมเนี่ยต้นไม้ใหม่แล้ว ไอ้ต้นไม้นี่สวยนะ
สวย ไม่ละอันตรายไหม เน้นต้นไม้นี่ดีนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกเสาไฟนะ
อันนี้โอเคนะ มิ้นถามดีนะ แล้วมันจะโค่นไหมเวลามีพายุ
โค่นไม่โค่นเนี่ยในหลายต้นไม้มันโค่นจริง
กรทมต้องมานะต้องมาเสริมตรงนี้เสริมได้
แต่ตรงนี้ไม่ชอบเลย เละๆอย่างเงี้ย อันนี้เหรออันไหนคะ
ที่จริงแล้วก็ต้องทำเหมือนกับ ใช่ครับแล้วก็ต้องล้อมจริงจริงนะ ล้อมกรอบ
ไม่ได้มีสิทธิ์ได้ทิ้งขี้บุหรี่ เอออะแป๊บนึงครับขอ อนุญาตครับ
เดี๋ยวนี้ข้ามถนนต้องยกมือไหว้ตลอดครับ แบบขอทางก็เป็นการขอทางจริงๆใช่ใช่ อ้าวก็
มอันนี้ท่ออยู่ตรงนี้ถูกแล้วไหมคะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นของระบายน้ำ
นะครับอันนี้ถือว่ายังโอเค แต่มันตะปุ่มตะป่ำไหมพี่แบบมันขรุขระ เอา ใช่ครับ
สมมุติสมมุติหนูว่าเป็นคนเดินนะ หนูต้องเดินตรงเนี้ยน้ำตรงนี้โอเค
หนูใส่รองเท้าส้นสูงลงไปเนี่ย โดนปักเลย ไม่ได้ ทำไงอะคะ?
ไอ้รูนี้มันต้องชิดกว่านี้ถี่ได้หรือว่าเรียบได้
แต่ต้องมีรูไว้เวลายกขึ้นมาปั๊บแค่นั้นพอ
อีกปัญหาหนึ่งพี่ไอ้เรื่องทำถนนเนี่ยในบ้านมิ้นประสบโดยตรงเลย
คือบ้านของกรทมบางทีบางพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นที่ต่ำใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็พยายามแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยการยกถนนให้สูง
พอยกถนนสูงเสร็จปุ๊บตอนนี้ซอยบ้านหนูเป็นที่กักเก็บน้ำเป็นแก้มลิงให้เลยค่ะ
ไหลเข้าท่วมบ้านหมดเลย บ้านที่อยู่ข้างหลังแต่ก่อนก็เป็นแก้มลิงให้
แล้วทำยังไงอะพี่ เขายกเขายกถนนให้เพราะเป็นพื้นที่กทม. ระบบปั๊มต้องทำ ช่วยด้วย
แต่เขาไม่สนใจบ้านคนคนชาวบ้านอะ ถูกต้องครับตรงนี้เนี่ยน่าจะต่ำกว่าระดับน้ำเจ้าพระยาสองเมตรครึ่ง
ถนนเนี่ยยังไงก็ต้องทำแต่ระบบปั๊มก็ต้องช่วยบ้านมิ้น ถ้าเกิด ระบบปั๊มทำงานดี ค่ะเออ
มันจะช่วยนะครับส่งน้ำเนี่ยไปถึงระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ได้
กว่าจะมาถึงที่ร้านได้มิ้นลากพี่เอแบบหยุดทุกจุดเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะพี่เอ
อย่าว่าคนเลยพี่จะเดินไปก็บ่นไปไลฟ์สดเท้าพลิก

สกหน้าทิ่มไปเลยฮะ อย่างนั้นเลยจริง
อันนี้ก็ก็ปัญหาโดยตรงนะคะถ้าสกห้าสิบ

เดี๋ยวเอาคืน ปกติ

ที่เป็นคนสนุกสนานชอบกีฬาชอบดนตรี
ชอบดนตรีแบบไหนคะ
ที่จริงชอบหลายแบบแต่ที่ชอบมากคือจัสตินบีเบอร์

ไหวไหมคะสู้ ไหม ไม่ ไหวฮะ แล้ว

เป็นไงครับ

สมัยก่อนติดติดน้ำอารมณ์ตอนอยู่เมืองนอก
ตอนเรียนเวทีมันจะมีน้ำอารมณ์ยี่ห้อโจ๊ฟ้าผ่า
เขาบอกมีคาเฟอีนมากกาแฟสองเท่า

แต่พอกลับมาเมืองไทยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ดื่มน้ำลมแล้วครับ

อะบรรยากาศเป็นไงคะพี่เอสบายขึ้นไหมคะ สบายมาก

ตอนนี้ก็เป็นผู้สมัครที่จบนอก วิศวะ เทคโนโลยีล้ำ

แล้ว ก็ ง่ายๆเหนื่อยเงิน วันนี้ ไม่ค่อยสนุก เลยพี่เอกเหนื่อยเหรอคะ

คือมีแฟนคลับหลายคนบอกพี่ไปลงพื้นที่

ด้วยความเป็นพี่เนี่ยเป็นคนที่มีความสุขง่าย
แฮปปี้ชอบอะไรง่ายๆนะครับ
ชอบกีฬาชอบดนตรีนะครับ

ชอบดนตรีแบบไหนคะเออ

อนเสิร์ตนะพี่เอแต่ตอนนี้เขา resale เป็นล้านแล้วนะคะ

ไหวไหมคะสู้ ไม่ไหวฮะ ใจ

แข่งขันในโรงเรียน ได้ที่ สอง แล้วแม่เขาอัดคลิปลง YouTube ปรากฏว่าแมวมองเห็น สุดท้ายก็เชิญแม่เขาไปคุยกับ usher ค่ะ ค่ะ
ก็กำลังจะบอกว่าบางทีชีวิตคนเนี่ย

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสทำให้เขาพรสวรรค์เขาออกมา

มีเพลงไหนที่ชอบไหนร้องให้มิ้นฟังสักท่อนได้ไหมมีไหม
เราก็อยากจะเป็นในหัวใจของคนกทม.

เขาบอกว่าผู้ชายยังไงทุกคนต้องมีฮีโร่ในดวงใจ

โทนี่สตาร์คเพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่จากมันสมองของเขา
จากการสร้างสรรค์ทางด้านวิศวกรรมของเขา

แต่เขาใช้สมองในการเปลี่ยนแปลงโลก

ชอบในที่นี้ของพี่เอ๊นี่ชอบขนาดไหน

เดลเหรอคะ โมเดล ขนาดที่พี่สะสมก็หนึ่งต่อหก

พี่เอพูดถึง Iron Man เนี่ย
จริงไอรอนแมนเยินมากนะแล้วตอนสุดท้ายก็แบบ

ซึ่งคนที่ทำให้ไอรอนแมนต้องตายจริงสาเหตุ
ตัวต้นเหตุจริงเนี่ย ใช่ไหม?
ทานอส ทานอส ทานอสไหม คิดยังไงกับทานอสคะ?
ถ้าผู้ว่ากทมคือไอรอนแมน
อะไรอะไรในที่นี้จะเป็นคนเป็นของเป็นอะไรก็ได้นะคะ

เพราะธานอสนี่โอ้โหมีพลัง มีพลังมหาศาล

ใช่เพราะงั้นระดับทานน้อยนี่ภัยธรรมชาติ

ก็อยากจะใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหา

เครื่องตรวจวัดก็ต้องทุกที่ สองพัน จุด

ผู้ว่ากรทมก็ได้ไปจี้ที่ ต้นกำเนิดได้

อย่างที่พี่ว่ามันต้องใช้หลักวิศวกรรม

พี่เอคะจริงแล้วเนี่ยมีเซเลปเขามีคำถามอยากจะถามพี่เอ
เดี๋ยวให้พี่เอเป็นคนเลือกว่าพี่เอจะได้คำถาม
ท่านไหนเป็นคนแรกกับกล่องสุ่มของเรานะคะ ฟึบฟึบฟึบฟึบจับเลยค่ะท่านแรก มาเปิดเลยค่ะพี่เอเปิดเลย คำถามคือคือ อ่าได้เลย เปิดแล้ว พี่อ๋อยกฤษณะละไลครับ โอ้จะไปไงวะเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้สมัครทุกท่านครับผมอ๋อยกฤษณะละไลประธานมูลที่อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะครับ ผมมีความฝันว่าอยากจะออกมา
ชีวิตในโลกกว้างบนฟุตบาททางเดินเท้า เหมือนพี่น้องประชาชนคนปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ แต่ถ้าว่า
ความเป็นจริงนั้นมันช่างขัดแย้งกับความฝัน
โดยสิ้นเชิงเลยผมออกจากบ้านมาแถวๆซอยลาซานบางนาผ่านโรงเรียนลาซานไปเนี่ยนะก็เต็มไปด้วยหลุมบ่อเป็นลูกคลื่นเหมือนกับอยู่บนดาวอังคารไม่รู้ใครจะมาช่วยทำให้มันใช้งานได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมผมตั้งใจมากนะว่าอยากจะเข็นไปเองคนเดียวลดการพึ่งพาไม่รบกวนคนรอบข้างหรือคนที่มาด้วยแต่ที่สุดแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้
โอ้โหดู ไปไงวะเนี่ย
ก็ต้องพึ่งพาคนที่ไปด้วยให้ช่วยเข็นช่วยยกช่วยดัน
และบางจุดนี่มีทางลาดมาดี
ดันล่าไปเจอบันไดเจอขั้นฟุตบาท

ท่านจะแก้ปัญหานี้ยังไงขอบคุณนะครับ
ถึงพี่อ๋อยครับ ผมไปกับพี่อ๋อยหลายรอบเลยนะครับ อืม
ขนาดไปที่ราชประสงค์ฟุตบาทฝั่งที่เป็นเอกชนเรียบเลยใช่ไหม
อ๋อยเราก็ล้อกันส่วนเป็นของกทมมีปัญหายังนะครับ
พยักพเยิกอยู่ พี่อ๋อยครับทุกอย่างมันมาจาก
มาตรฐาน เอกชนทำไมทำได้ เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เอ๊ตั้งใจเลยว่าจะทำให้ฟุตบาททางเท้ากทมเนี่ย
เป็นมาตรฐานสากล ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ
มันไม่ได้อยู่ที่ฟุตบาทหรอกครับมันอยู่ข้างใต้
ต้องมีคอนกรีตก่อนนะครับมีชั้นทรายมีการบดอัด
ถึงจะวางฟุตบาทได้ผมไม่ให้ผมเสียเหลี่ยมแล้วครับ
อย่าว่าแต่ผู้พิการมนุษย์ล้อเลยครับแม้แต่คนปกติ
เดินฟุตบาทกทมยังหกล้มได้เลยตั้งใจว่างานนี้
ผมจะทำให้เป็นมาตรฐานสากลให้มันรู้ไป
ว่าถ้าเกิดมีผู้ว่าชื่อสุชัชวีฟุตบาททางเท้า
มันจะเรียกไม่ได้ครับพี่อ๋อย คนต่อไปค่ะ มาจากคุณป้องป้อง
พี่ป้องนวัดสวัสดีครับป้องนวัดนะครับ
อยากถามผู้สมัครทุกท่านนะครับในเรื่องของการศึกษาครับ
ว่าทำไมคนกรุงเทพมหานครที่พอจะมีเงินหน่อยเนี่ย
มักจะหลีกเลี่ยงให้ลูกหลานตัวเองเข้าโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร
จะเอาลูกหลานตัวเองไปเข้าโรงเรียนเอกชน หรือโรงเรียนรัฐบาลชื่อดังกันทั้งหมดนะฮะ
แม้แต่ผมเองนะฮะมีหลานสาวสองคนในวัยเรียน
เพื่อนเพื่อนทุกคนมีลูกในวัยเรียนหมดนะครับเอาตรงทุกคนก็
ดิ้นลนเพื่อใช้ลูกตัวเองเข้าโรงเรียนที่ดี
เอกชนโรงเรียนรัฐที่ชื่อดังซึ่งมีจำกัดมาก
และบางทีไกลบ้านมากเดินทางเหนื่อยมากรถติดเป็นชั่วโมงกว่าจะถึง
ทำไมกรุงเทพมหานครถึงไม่สามารถทำโรงเรียน
ให้ผู้ปกครองในกรุงเทพไว้วางใจในการจะส่งลูกหลานเข้าไปเรียนว่า
ปลอดภัยแน่นอน ได้รับการศึกษาที่ดีนะครับ แล้วก็
อย่างไรครับ อยากจะบอกกับพี่ป้องนะครับ ผมมาอยู่วันนี้ได้เพราะผมมีโอกาส
ด้านการศึกษา ผมมีโอกาสเป็นผู้ว่าก็จะเป็นผู้ว่าการศึกษากทม อย่าทำโรงเรียนใกล้ๆบ้าน
ป้องนี่แหละครับให้เรียนได้แล้วเรียนตั้งแต่ก่อนอนุบาลอนุบาลปฐมมัธยมเลย
อย่างน้อยที่สุดหนึ่งเขตหนึ่งโรงเรียนนะครับผมจะทำโรงเรียนต้นแบบเหมือนโรงเรียนสาธิตเลยครับ
ผมตั้งใจอย่างนั้นให้พี่ป้องนะครับไว้ใจว่าส่งหลานสองคนมาเรียนได้นะครับ
ในพื้นที่ใกล้บ้านไม่ให้เสียเหลี่ยมเรื่องนี้เหมือนกันครับ
เพราะว่าทั้งชีวิตก็ทำเรื่องการศึกษามายังไงสี่ปีนี้จะทำให้การศึกษากทมพลิกให้ได้ครับพี่ป้องครับ
ขออนุญาตสามคำถามสั้น ๆ จริง ๆ อันดับแรก พี่เอชูนโยบายเรื่องเทคโนโลยี
พี่เอ๊ว่าประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครพร้อมรับเทคโนโลยีเหล่านั้นแล้วจริงๆเหรอคะ?
รอมานานแล้วครับลองถามตัวเราเองสิครับ
มันยกระดับคนโดยส่วนรวมจริงๆและ
เทคโนโลยีเนี่ยมันลดปัญหาคอร์รัปชัน น้องมิ้นอะไรที่ ที่ โอ้โหขึ้นมาเลย อืม ตรวจสอบ ได้ อื
ว่าตอนนี้ส่งอยู่โต๊ะไหนกี่วัน แล้ว นะครับอืม อืม
จะอนุมัติยังไงเห็นได้หมด ใช่ แปลว่าเอาเข้าระบบหมด
ยังยืนยันว่าเทคโนโลยีนี่แหละคือคำตอบ
คือพี่เอไม่ได้ยืนยันด้วยความเป็นพี่เอนะ แต่โลกเนี่ยยืนยันด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วเมืองอื่นเขาทำมาหมดแล้ว ลองกรุงเทพนี่แหละอยากทำจริงๆครับ โอเค
คำถามที่สองค่ะสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะพี่เอ๊
สิ่งที่พี่เอ๊อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนรถขยะเปลี่ยนทางเดินเปลี่ยนโครงสร้าง
ทำแก้มลิง ทำ ไวไฟ ฟรีพี่เอที่พูดถึงเนี่ยเงินมหาศาลนะคะ
จริงอยู่นโยบายที่พูดมาเนี่ยลดค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพประชาชนกทม.
หมื่นล้านเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะตีว่าแสนล้านเนี่ยนะครับอ่าอะ
ถามไฟอะ เสียค่าที่ต้องไปเปลี่ยนหลอดเนี่ยมัน เท่าไหร่ ค่ะ อะ

หลายร้อยล้าน ประมาณ ตีพันล้านได้ไหมคะ? หลายร้อยล้าน
ไม่ถึงซะทีเดียวเพราะสำนักโยธามีงานอย่างอื่นด้วยถนนด้วย

ขยะเปลี่ยนรถขยะหมดเลยให้มันเป็นขยะเล็กเท่าไหร่ดี
ขยะเราเช่ารถอยู่แล้ว มิ้น อ๋อเช่า

เขาให้เราเช่าอะเขาก็ไปปรับรถมา

ทุกวันนี้พี่เอ๊แทนตัวเองว่า

พี่เอ๊ก็จะให้ทุกคนเรียกพี่เอ๊ว่า

แล้วถ้าเกิดพี่เอ๊ได้เป็นผู้ว่ากอทม.

ตำแหน่งผู้ว่าที่จริงแล้วมันต้องตำแหน่ง

อาจารย์เจ้าหน้าที่เขาเรียกพี่เอทุกคนเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเขาจะเรียกพี่เอก็ดูน่ารักดีนะครับ
งั้นแปลว่าถ้าต่อไปสมมุติพี่เอ๊ได้เป็นผู้ว่าเนี่ย

น้าพอได้แต่ลุงเนี่ยขอไว้ก่อนนะครับ

เราก็เลยต้องทำสามเพื่อให้หนึ่งมันหายไป

คนกรทมมินมั่นใจเลยว่าเขาอยากเปลี่ยนแน่

มันเปลี่ยนไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้

ครับถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ

ความทุกข์ทรมานของคนกทมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ

แล้วก็วาระผู้ว่าสี่ปี
ปีนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดเรายังคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม

ปีข้างหน้านี้เราจะหนักขึ้นนะครับ
เพราะเด็กที่เกิดขึ้นจะเข้าอนุบาลแล้ว

คุณพ่อคุณแม่เราที่มีอายุสี่ปีนี่ชีวิตเปลี่ยนหลายอย่าง

เข้ามาปีหนึ่งอีกสี่ปีต้องออกมาทำงานหาเงินด้วยตัวเองแล้ว
ชีวิตต้องมาอยู่กับความไม่ปลอดภัย
อยากจะบอกว่าผมมาพร้อมกับพลังนะครับ

พอเห็นบ้านนี้เมืองนี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง
เพราะบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเปลี่ยนได้
คนไทยก็เก่งคนไทยก็พร้อม

ต้องมีนะครับตัวแทนท่านร่วมกับท่านมานำการเปลี่ยนแปลง
และผมไม่ได้มีแต่ความมุ่งมั่นอย่างเดียวนะครับ
ผมมาพร้อมกับนะครับหนทางในแก้การแก้ไขปัญหาจริงๆ
เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้ถ้าเกิดไม่ใช้หลักวิชาการ
หลักวิศวกรรมมาแก้ปัญหามันก็แก้ไม่ได้ครับ
ขออาสานะครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้วันสำคัญ

ในการเลือกอนาคตสี่ปีข้างหน้า
ในโลกยุคที่หมุนเร็วที่สุดนะครับ

เลือกสุชัชวีเบอร์สี่นะครับ

วันนี้ก็ลองดูลองตัดสินใจกันดูนะคุณผู้ชมว่า

ยังไงก็ลองไปพิจารณากันดูว่า

เอาล่ะ วันนี้ผู้ว่ามหานคร Street Talk

แต่เทปหน้าเราจะได้มาคุยกับใคร
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมคนไหนที่จะมาให้เราสร้าง mission
และได้มาเปิดอกเปิดใจแหวกถึงหลักการของเขาว่า
เขาจะทำให้กรุงเทพมหานคร สี่ ปีต่อไปเป็นยังไง
ต้องรอติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ